เป็นหนังสือที่ฉันเคยอ่านตอนรุ่นที่คุณแม่ดิฉันยังสาวค่ะ

ตอนนี้นะคะเรามีเจ็ดสถานการณ์สมมุติ

เริ่มที่ไอซ์เลย ถ้าเพื่อนสาวของคุณที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก มาสารภาพบอกว่าชอบคุณมานานแต่ไม่เคยบอก
ซึ่งแต่ก่อนคุณก็ชอบเธอ แต่เวลามันผ่านไปแล้ว ตอนนี้คุณจะให้โอกาสเธอหรือไม่ยังไง เอ้ยไม่ใช่ป้า เอาเหรอ ดีใจแทนแล้ว
ตอบสิตอบ ให้โอกาสครับ
ให้โอกาสผมผมเชื่อว่า ถ้าถ้าคนเราได้ลองคุยกันแล้วเราเคยชอบกันมาความรู้สึกดีๆ
ถ้าถ้ามันเคยมีมาแล้วสำหรับผมมันสามารถกลับมาพัฒนาได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเรายังไม่เคยเป็นแฟนกันนะครับ อืม

ให้กับคนอื่นเขามองแฟนเรายิ่งแย่ลงไปอีก
เราไม่ชอบเหมือนกัน ไม่ได้เรามีสามีแล้ว หลายๆคน หลาย ๆ คนชอบกันทะเลาะ
ในไอจีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว สนุกอะเข้าไป
สนุกมากเลยยิ่งตอนเข้าห้องน้ำนะนั่งอ่านแบบเอาอีกเอาอีกหูแล้วส่งแชร์
กับเพื่อนนะแล้วก็ลิงก์กันไปลิงก์กันมาว่า มันมีพรบแล้วนะกฎหมายคอมพิวเตอร์อย่าไปแชร์
อย่าแชร์เหรอ ขอให้โดนจับให้เป็นตัวอย่างกับเยาวชนด้วยเถอะ
อยากให้เป็นคุณครูไงให้เด็กเขาได้เออ
น้องเอง
หลายคนน่าจะเข้าใจเพราะว่าการที่ทะเลาะกันสองคนในไอจี
มันสนุกมากเลย มันมีพรบคอมพิวเตอร์แล้ว
ส่วนใหญ่มันเป็นร้อยทั้งนั้นเลยคนอื่นอยากเข้ามามีส่วนร่วมหมด
แล้วบางทีคนที่เข้ามามีส่วนร่วมผมกล้าด่าเลย
บางคนสร้างไอจีมาเพื่อไปด่าพ่อด่าแม่คนอื่นเขาผมว่า
ทำใจลืมแฟนเก่าหน่อยนะคะใน
เวลาเดียวกันเนี้ย เฮ้ยแต่คุณชอบเขานะ ชอบมากเลย ตกลงว่าจะ

นะคะ เธอเป็นคนตรงต่อเวลามากนะคะ นี่ เดี๋ยวก่อน ใช่ เวลาเราไม่ได้ยาวใช่ไหม อ๋อ ถ้าคุณมาเลทไปเพียงแค่สามนาที เธอจะไม่รอแล้วก็ไม่ฟังเหตุผล เออ

ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันสามนาทีนี่
มันต้องแบบว่า มันต้องรู้จักมีเขาเรียกว่า จิบไปใช่ไหม
อะไรเนี่ยผ่อนผันมีอะไรกันบ้าง ไม่รู้
ให้กลับเลยครับ อยากกลับกลับไปเลยครับ กลับไปเลยชัดไปเลยอภิสมสม นะ รอไหม ทำไมอะ ไม่ ไม่ไม่เป็นไร รอได้ รอได้ ให้กลับเลยจริง
ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะรักษาเวลา

แต่ถ้ามันครั้งหนึ่งสมมุติมา
มาก่อนหรือไปรับหรืออะไรก็แล้วแต่สามครั้ง

เร็วเกิน ต่อไปค่ะ ใช่ โอ้ใช่ ชูใบแดงเนาะ โอเค

คลั่งดาราเกาหลีมาก

เธอไปทำศัลยกรรมให้หน้าเหมือนกับดาราที่ฉันชอบได้ไหมอะนะ

แล้วก็กรีดตา นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว

ให้เขาไปจีบดาราเกาหลีเลยครับ

อะไรก็ได้อยากมีลูกหน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ
ชัดเจนอยากมีลูกหน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่

เจ็บ เพราะฉันจะไปนั่งกุมมือ
ต่อไปนางชัดเจนมาก
ถ้าคุณพาแฟนที่เพิ่งคบกันใหม่ไปเที่ยวทะเล
แล้วคุณบังเอิญแอบเห็นเธอยืนโกนหนวดในห้องน้ำ

จะทำอย่างไร

ก่อนอื่นเลยต้องพิจารณาตัวเองว่า

ใช่หรือเปล่า ยังไงก็ต้องคิดแล้วค่อยไปพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้ามีหนวดอะ เนี่ย
ไม่เป็นไรครับผู้หญิงมีหนวดบางทีก็น่ารัก

ถ้าเพื่อนของคุณมาบอกคุณว่า

เคยคบผู้ชายพร้อมกันถึงสามคน

อุ้ยครบตั้ง สามแน่ เออ คั่วสามนะ ท่าน

ผมเชื่อว่าไอซ์ก็น่าจะเคย ไม่เห็นได้ยินเลย อะไร

จะสาบานทำไมเรา ไม่ช่วงที่เราไม่มีแฟน

เลยไม่มีคุยสักคนน่ะทำไมมีต้องสามวะ อะไรอะ ยับ The Magic Dragon เหรอ น่าจะเป็นเพราะว่า Yeah. เกสบี้ คือทุกคนทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ ถ้าตัวเองยังไม่มีแฟนนะครับ
แล้วก็ทุกคนมันมีโอกาสแก้ตัวที่อยากจะทำให้มันดีแหละ

ให้ครับให้แต่ให้แค่ครั้งเดียว

จริงๆถ้ามันยังรักอยู่มันก็คงให้แหละเนอะ

ใช่ใช่ วงเล็บถ้ายังรัก
ถ้ายังรักแต่ถ้าเขาทำจนเราหมดรักมัน

เขาหมดรักกันไม่เอานะ นี่เป็นแค่ คุณแม่ อันนี้สมมุติสมมุติแค่เจ็ดสถานการณ์ ยังไม่มีเลยมีแต่ผมทำคนอื่นอันนี้สถานการณ์สมมติ โอ้ตายแล้วเอางี้ไม่อยากรู้
สมมุติอีกต่อไปแล้ว อยากรู้เรื่องจริง เรื่องของรักจริงอะไรจริง น้องรู้น้องรู้ว่าพี่
ท็อปต้องการอะไร กลับมาช่วงหน้าค่ะน้องจะจัดให้พี่ท็อปแบบสมใจอยากเลย สักครู่ อะไร จริงเหรอ อุ้ยเอาแบบให้สมเลยนะสะสม พวกเนี้ยไม่ปกติบางวันก็เรียก
แม่บางวันก็เรียกพี่บางวันมันก็เรียกอาม่า